เราไปต่อกันที่เรื่องของเมื่อปลายปีหกหนึ่ง
คว้านท้องออกแล้วก็เอาแท่งปูนใส่เข้าไปยัดเข้าไป
มือมัดมือมัดเท้าแล้วก็ใส่กระสอบแล้วก็โยนถ่วงน้ำ

ล่าสุดผลออกมาแล้วว่าเป็นคนสนิทของนายสุรชัยแทร่ด่านครับ
แต่คาดว่าเป็นความผิดที่เกิดขึ้นนอกประเทศ
ทำให้มีการฆ่ากันแบบนี้คุณผู้ชม
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนากุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่มีการไปพบศพผู้ชายสองคนนะฮะ
ซึ่งศพทั้งสองนั้นสภาพก็ลักษณะเดียวกัน
เชือกไนลอนรัดคอพาท้องยัดแท่งปูนพันด้วยผ้าเทปต่าง
ห่อด้วยกระสอบป่านแล้วก็ห่ออีกชั้นด้วยตะข่ายรัดด้วยเชือก
แล้วก็โยนทิ้งแม่น้ำโขงแล้วศพเนี่ยไปเจอที่จังหวัดนครพนม
ซึ่งเป็นนามแฝงของนายไกรเดชลือเลิศเป็นชาวจังหวัดเชียงบราย
และอีกหนึ่งคนก็คือสหายภูสนะนะหรือนายชัดชาญบุภาวันเป็นชาวมุกดาหาร
ทั้งสองคนเป็นคนสนิทของนายสุรชัยแทร่ด่านหรือว่าสุรชัยด่านวัฒนานุสร
อดีตนักเคลื่อนไหวและอดีตนักโทษทางการเมืองคดีคอมมิวนิสต์คนสุดท้ายของประเทศไทย
เป็นอดีตคณะทำงานพักไทยรักไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลีภัยไปอยู่เพื่อนบ้าน
ท่านพลตำรวจเอกศีวราบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบแล้วว่ายืนยันว่าผู้เสียชีวิตได้หนึ่งรายตามที่เป็นข่าว
ส่วนอีกหนึ่งศพอีกหนึ่งคนนั้นสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจชนะสูตรไปแล้ว
ร้อยละเก้าสิบ คาดว่าวันสองวันนี้จะแล้วเสร็จจะทราบผลและยืนยันได้ โดยยังไม่ทราบแรงจูงใจว่าการก่อเหตุฆ่าถ่วงน้ำทำไปทำไม
และยืนยันและก็ยังไม่ยืนยันว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขัดผลประโยชน์กันหรือไม่
ทราบแต่เพียงว่ากระแสน้ำอีกฝั่งมันพัดส่งมาฝั่งที่บ้านเราที่นครพนม
ดูจากกระแสน้ำน่าจะ น่าจะเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกประเทศเพราะมันเกิดขึ้นที่อื่นแล้วศพเนี่ยมันไหลมา
ก็ตรงตามกระแสข่าวที่หลายคนเขาก็คาดเดากันไปว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของนักโทษทางการเมืองที่ว่าไปอยู่ในต่างประเทศ
แล้วไปทำความผิดหรือเปล่าอย่างนี้นะครับ
พอถามเมื่อถามว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นสหายคนสนิทของนายสุรชัยแซ่ด่านแล้วตอนนี้พบความเคลื่อนไหวของนายสุรชัยหรือไม่
ท่านตอบว่าอย่างไรไปฟัง
เขาก็มายืนยันว่าใช่นะฮะแต่ทางนิติวิทยาศาสตร์เรายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมีอยู่ลายหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะฮะเรื่องลายพิมพ์นิ้วมือก็โอเคจบไป ทราบว่าหนึ่งในนั้นนี่เป็นสหายคนสนิทของสุรชัยแซ่ด่านตอนนี้ความเคลื่อนไหวของเขา เขาไม่ทราบผมไม่ทราบผมทราบแต่ว่าคนที่ยังไม่ยืนยันเนี่ยเป็นผู้ถ้าออกมาหมอยืนยันก็เป็นผู้ต้องหามีหมายจับคดีความมั่นคงนะฮะ พวกทำระเบิดอะไรพวก
ขณะเดียวกันก็มีรายงานด้วยว่าญาติของนายชัดชาญนะฮะได้ติดต่อสถาบันนิติเวชวิทยาแล้วเพื่อฝากศพไว้ก่อนนะฮะ
กว่าผลชนสูตรจะชัดเจนและคาดว่าประมาณสักกลางเดือนกุมภาพันธ์ก็เดือนหน้าจะกลับเข้า
อาจจะนำกลับมาเข้าสู่พิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ